ส่วนเรื่องราวนะครับของการเดินทางไปดูงานนะครับของคณะกรรมการกีฬาของเรานะครับ
ทั้งการกีฬาแล้วก็คณะการโอลิมปิกไปดูงานที่ญี่ปุ่นนะครับ
กับการเตรียมความพร้อมของการแข่งขันโอลิปิกในปี สองพันยี่สิบ
คือเราไปดูงานเราก็ต้องการเอาความรู้แล้วก็ภาพจำกลับมาสร้างศูนย์ฝึกครับ
โดยครั้งนี้ไปกันนะครับมีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คือคุณอภิชาติจิรพันธ์คุณหญิงปัธมาลีสวัตรกูลนะครับ
ก็เป็นตัวแทนผู้นำไปในครั้งนี้
ข่าวไปก็เก็บภาพกันมาผู้สื่อข่าวเราคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อเดินทางไปด้วยนะครับ
ความคืบหน้าในการสร้างสนามแข่งขันหมู่บ้านนักกีฬา
ที่จะใช้ในการจัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะครับ
ตอนนี้ที่เห็นตามภาพเนี่ยส่วนมากยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็จะแล้วเสร็จในปีหน้า
บอกว่าสามารถเตรียมงานได้อย่างเป็นระบบแล้วก็ดีสุดในโอลิปิกทุกครั้งที่ผ่านมา
แล้วชาวญี่ปุ่นก็ตื่นตัวกันมากมีอาสาสมัครลงทะเบียน
เพื่ออยากเป็นส่วนหนึ่งของโอลิมปิกครั้งนี้แล้วกว่าหนึ่งแสนคนเลยครับ
ทุกคนตื่นตัวมาก รัฐบาลและทุกภาคส่วนตื่นตัวที่จะพัฒนาปรับปรุง ทั้งระบบสาธารณูปโภค
ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว นำมาซึ่งการพัฒนาการปรับปรุงแล้วก็ความก้าวหน้าของประเทศในทุกๆภาคส่วน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอนนะคะในส่วนของกีฬา
ชิงเงินรางวัลรวมแปดล้านบาทที่จังหวัดประจวบคีรีขัน
คนที่หันหลังอยู่ครับดาวรุ่งยูเครนวัยสิบแปดมือสี่สิบเจ็ดของโลก
ก็เป็นนักเทนนิสที่อายุน้อยสุดในรายการนี้
เจ็ดต่อหกไทเบรก เจ็ดต่อห้า แล้วก็หกต่อหนึ่ง
เอาชนะหวังย่าฟานครับมือหกสิบของโลกจากจีนไปสองเซตรวด หกสอง แล้วก็ หกสาม ครับ